สวัสดีค่ะได้ยินเสียงกันแล้วนะคะแน่นอนได้ยินเสียงพี่อ้อยปั๊บ
นั่งดูคำถามที่หลายคนส่งเข้ามาแล้วแอบชื่นใจ
คือความชื่นใจเกิดขึ้นจากความไว้วางใจที่หลายคนส่งคำถามเข้ามา
บางคนไม่ต้องการคำตอบแล้วแค่อยากได้ยินเสียงปลอบเฉย
หรือแม้แต่บางคนแค่ต้องการใครสักคนหนึ่งที่รับฟังสิ่งที่น้องๆเจอนะคะ
ยินดีที่สุดถ้าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ในการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ไม่จำเป็นต้องไปเจอเองไปเจ็บเองทุกเรื่อง
ฟังคำถามความรักของคนอื่นอาจจะได้คำตอบในความรักของตัวเองก็ได้นะคะ
สวัสดีครับพี่อ้อยผมชื่ออุ้มนะครับอายุสามสิบแปดปีโสดมาเกือบเจ็ดปีแล้ว
เพราะว่าเลิกกับแฟนเก่าและเลิกแบบไม่ค่อยดีด้วยก็เลยทำให้ผมไม่คิดจริงจังกับใครอีกเลย
แต่ตอนนี้ผมกลับเริ่มมีความรู้สึกชอบน้องคนหนึ่งครับพี่อ้าวล่ะได้เลยค่ะเห็นไหม
ใครก็ตามทีที่ชอบบอกว่าเข็ดแล้วไม่เอาละไม่มีแฟนแล้วดีกว่า
อย่าประมาทความรู้สึกค่ะทุกความรักมีความเสี่ยงเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอุตส่าห์ปิดตัวปิดใจนะคะ
แล้วบังเอิญไปเจอใครสักคนหนึ่งที่น่ารักอะ คุ้มค่ากับการเสี่ยงอีกสักรอบ เดี๋ยวเราก็จะเปิดใจด้วยตัวของเราเองนี่แหละค่ะ
น้องเล่าว่าเมื่อสองปีก่อนเล่นแอปพลิเคชันแอปหนึ่งได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งผ่านแอปอายุน้อยกว่าผมห้าปีครับ
ดูจากรูปแล้วเธอสวยมากๆและเมื่อได้คุยผมรู้สึกถูกใจเธอดูเป็นคนตลกคุยสนุก
ทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลายเวลาได้คุยกับเธอ หลังๆเราเริ่มนัดกันเจอกันมากขึ้น
แต่มีข้อจำกัดคือเราจะไม่จริงจังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้
อ้าวทำไมไปยื่นเงื่อนไขกันไว้ก่อนล่ะคะจนเราคุยกันแบบนี้เกือบครึ่งปี
ไปกินข้าวดูหนังไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างไปเจอเพื่อนผมแล้วก็ครอบครัวผมบ้าง
ทุกคนคิดว่าเธอเป็นแฟนผมซึ่งเราสองคนก็ไม่ได้มีใครปฏิเสธ
ระหว่างที่ผมคุยกับเธอ ผมและเธออาจมีวนไปทักทายเพื่อนเก่าๆที่อยู่ในแอปนั้นบ้าง
สรุปว่ากลายเป็นเราสองคนต่างคนต่างทะเลาะกัน
ดูเหมือนว่าเราสองคนหึงหวงกันโดยไม่มีสถานะรองรับ
ทำให้ผมสับสนว่าเอ๊ะตกลงผมกำลังจริงจังกับเธออยู่หรือเปล่า
ก็เลยตัดสินใจขอห่างเพื่อทบทวนความรู้สึกตัวเอง
เธอก็ทำตามที่ผมต้องการโดยไม่ได้มีท่าทีโกรธหรือว่าเสียใจ
สองอาทิตย์ที่ห่างกันผมหงุดหงิดและกลัวว่า
เธอจะไปพูดคุยกับใครตลอดเวลาหรือเปล่า
ผมยอมรับว่าผมสับสนกับการกระทำของตัวเอง
จนผมเองที่ทนไม่ไหวเป็นฝ่ายติดต่อกลับไปหาเธอก่อน
เพื่อบอกความรู้สึกของผมกับเธอและขอขยับความสัมพันธ์
ดูตกใจกับคำพูดของผมนะครับและคำตอบของเธอทำผมตกใจเช่นเดียวกัน
เธอบอกว่าเฮ้ยผมไม่ควรจริงจังกับความสัมพันธ์แบบนี้ตั้งแต่ต้นหรือเปล่า
ผมกับเธอเจอกันแบบฉาบฉวยซึ่งเธอไม่คิดจะจริงจังกับผมอยู่แล้ว
และไม่เคยคิดจะจริงจังกับคนที่เจอผ่านทางสังคมออนไลน์
ให้เหตุผลว่าเธอไม่มีวันรู้เลยว่าผมจะกลับไปเล่นแอปหาคู่อีกเมื่อไหร่
และถ้าคบกันไปผมและเธอจะมีแต่ความหวาดระแวงซึ่งกันและกัน
ผมพยายามบอกเธอว่าเดี๋ยวผมลบแอคเคาท์ก็ได้นะจะลบแอปนี้ออกจากเครื่อง
ผมสัญญาว่าผมจะไม่เล่นมันอีก แต่สำหรับเธอแอปพลิเคชันนี้มันคือกำแพงของความสัมพันธ์
พี่อ้อยครับผมควรทำยังไงดีให้เธอเชื่อใจผมอีกครั้ง
และตอนนี้ผมอยากจริงจังกับเธอจริงๆและยอมรับว่าผมรักเธอเข้าแล้วล่ะครับ
แหม เอาจริงนะคะความรักไม่มีอะไรซับซ้อนค่ะ
รักใครก็อยู่กับคนนั้นถ้าไม่รักกันก็บอกเลิกให้จบไม่ครบซ้อน
แต่การที่เธอคนนั้นเขาอ้างว่าเฮ้ยเจอกันในแอปก็เลยไม่คิดจริงจัง
ตีความกันง่ายๆว่าก็ไม่ได้ถูกใจเราอะไรขนาดนั้นหรือเปล่า
จะเจอกันในแอปเดินชนกันที่มุมตึกโทรผิดหรือแม้แต่เจอกันตอนขึ้นลิฟต์
คือถ้าอยากใช้ชีวิตด้วยกันจริงก็เรียนรู้กันนะคะ
ใช้เวลาศึกษาดูใจกันไปไม่ใช่ไม่จริงจัง
เพราะว่าบังเอิญว่าไปเจอกันในแอปมาดูเป็นเหตุผลแปลกไปนิดนึงอะค่ะ
ไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงคือไม่ว่าอะไรจะทำให้คนสองคนมาเจอกันน่ะนะคะ
แต่จะเดินหน้าไปด้วยกันได้ไกลขนาดไหนก็อยู่ที่ใจของคนสองคนอยู่ดี
เจอกันอย่างฉาบฉวยแค่ไหนก็ได้ถ้ามีใจต่อกัน
ความสัมพันธ์ก็ต้องหันหน้าเข้าหากันเรียนรู้กันใช้เวลาไปด้วยกันอยู่ดีอะค่ะ
แต่นี่เนี่ยเหมือนกับน้องเขาตัดชิงตัดความสัมพันธ์นะคะและหยุดการให้ความหวัง
คือเราเองก็ทำได้แค่ขอคบขอโอกาสพิสูจน์ใจ
ให้เธอเห็นว่าในที่สุดแล้วเราจริงจังขั้นไหน
แต่เนี่ยเธอไม่คิดแม้แต่จะให้โอกาสแปลว่าเธอไม่ได้รักเรามากพอ
ที่จะรอเรามาเป็นแฟนหรือเปล่า
พักโบกอมแล้วก็ซองเฮเคียวเห็นป่ะ
ตั้งแต่เข้าสู่วงการเกาหลีเนี่ยออกยากจริง
คือบังเอิญว่าในเรื่องเป็นเรื่องที่คนสองคนเจอกันโดยบังเอิญ

แล้วในที่สุดแล้วความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นตรงนั้น
ก็ฉาบฉวยนะจะว่าไปก็เพื่อนเที่ยวอะค่ะ

แล้วมารู้ว่าตัวเองทำงานอยู่ในที่ที่เดียวกัน

เขาพูดว่าในการศึกษาดูใจกัน
จะเป็นช่วงเวลาที่ความสงสัยและความมั่นใจกำลังต่อสู้กัน
และเมื่อไหร่ก็ตามที่ต่อสู้กันไปต่อสู้กันมา
ความสงสัยเริ่มน้อยลงความมั่นใจมากขึ้น

คือพี่ชอบประโยคนี้มากเพราะนี่คือการดูใจค่ะ
ในทุกคู่แหละเจอกันผ่านแอปเราก็ต้องสงสัยแล้วว่า
จะจริงเหรอแอปหาคู่หาคู่คิดหรือหาคู่นอน

แต่ในเมื่อความสงสัยถ้าเราใช้เวลา

นี่แหละค่ะไอ้ประโยคที่บอกว่าความสงสัยและความมั่นใจต่อสู้กัน

ทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงไม่ลองปล่อยให้ความสงสัยและความมั่นใจต่อสู้กันสักตั้งหนึ่งก่อน
น้องใช้แต่ความสงสัยว่าเฮ้ยเดี๋ยวก็กลับไปเล่นหาคู่เหมือนเดิมเปล่า
ในที่สุดแล้วไม่ได้มีใครจริงจังหรอกในโลกโซเชียล
อย่าตัดสินกันเร็วเกินไป

ในที่สุดก็ต้องมาเรียนรู้กันในโลกแห่งความเป็นจริงอยู่ดีค่ะ
ถ้าน้องยังไม่ท้อจนเกินไป
ให้เวลาตื้ออีกสักตั้งก็ได้นะ
คือบทเรียนอันหนึ่งที่เคยได้ยินนะคะ

ก็ต้องดูว่าเราไปหาแฟนในสถานที่แบบใด
เช่นบางคนหาแฟนในวัด
ก็จะพอตัดสินกันได้ว่าถ้าไปเจอกันในวัด

น่าจะได้ผู้ชายชอบทำอาหารเป็นพ่อบ้าน
ชอบดูแลจัดการทุกสิ่งทุกอย่างในความเป็นบ้าน

เจอแฟนจากแอปพลิเคชันหาคู่

สงสัยได้ตั้งคำถามได้

ฟังปัญหาความรักมาเกือบยี่สิบปีนะ
เชื่อไหมว่าไม่มีอะไรแน่นอนที่สุดในโลก

แต่กลับได้แฟนที่ดีมากรักครอบครัว
บางคนเจอแฟนในวัด
คิดว่าเขาน่าจะเป็นคนดีอยู่ในศิลป์ในธรรม
ที่สุดแล้วเป็นคนรักที่ไม่ซื่อสัตว์ก็มีไงคะ
มันไม่เกี่ยวกับสถานที่ที่เราได้เจอกัน
แต่อยู่ที่คนสองคนนั้นรักกัน
และอยากดูแลกันและกันขนาดไหน
คนรักกันไม่ทำร้ายหัวใจกันทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ขอกันง่ายแค่นี้ค่ะเขาให้กันได้หรือเปล่า

ตอนที่เราเจอกันเราเจอกันในแอปหาคู่
แล้วพอเจอกันในนั้นจะต้องเจอคนเจ้าชู้ตลอดไป
คือดูยังไงมันก็เป็นข้ออ้างในการไม่อยากคบหาดูใจนั่นแหละ
และก็เป็นข้ออ้างที่เราเถียงไม่ได้ด้วยสิ
เพราะเราเริ่มต้นจากการเจอกันในแอปหาคู่จริง
เจอกันผ่านออนไลน์มันเหมือนเหมือนกับเป็นโลกกึ่งจริงกึ่งจินตนาการอะนะ
ใครก็ตามมองอยู่ไกลยังไงก็สวย
อยู่ด้วยอาจเป็นอีกแบบพี่อ้อยพูดประโยคนี้บ่อยมาก
แต่เอาจริงนะเราก็ยังรู้จักกันน้อยมากนะคะ
น้องเองเช่นกันถูกตาต้องใจเพราะความสวยของเขาใช่ไหมล่ะ
น้องยอมรับใช่ไหมหน้าตาทำให้คนสองคนหันมามองกัน
แต่จะผูกพันกันได้นานแค่ไหนก็ต้องดูใจและพูดคุย
ติดตรงนิดเดียวค่ะเธอยังไม่อยากให้เราเข้าใกล้ขนาดนั้นเท่านั้นเอง
รักใครก็ต้องเผื่อใจนะคะถ้ารักเขาและเขาต้องรักเราตอบเสมอไป
พี่จะเปิดเพลงเศร้าให้ใครฟัง มองอีกมุมนึงนะ
เธอเองก็เป็นผู้หญิงที่เล่นแอปหาคู่เธอเป็นแนวรักสนุก
แต่ไม่ผูกพันหรือเปล่าถ้าเธอหวังแค่สนุกสนุกน้องจะไปรุกมากกว่านี้
เดี๋ยวเธอก็ต้องรำคาญหัวใจเพราะเธอไม่ได้อยากได้ผูกพันอะไร
จริงจังกับความสัมพันธ์อะไรนักหนา ถ้าเธอมองว่าความสัมพันธ์เป็นเรื่องเล่นเล่น
ก็เป็นแค่ของเล่นนะเล่นเบื่อก็แยกย้ายเราอยากเลือกเขา
ก็ต้องอยู่ที่เขาอยากเลือกเราหรือเปล่าด้วย จริงจังกับคนที่เขามองเราเป็นแค่ของเล่น
ยังไงน้องก็เหนื่อยหนักอยู่ดีนะคะ แมนแมนคุยกันไปเลยเรารักได้และเจ็บเป็น
ถ้าเธอไม่เห็นคุณค่า อะ ก่อนจะร่ำลากัน ตื้ออีกสักตั้ง พยายามดูก่อนได้ไหมล่ะ
ว่าเขาจะรักเรามากขึ้นไหมหรือเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอกันพยายามไล่เราทุกที
หัวใจดีดีของเราก็พร้อมที่จะหยุดเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งหมดแอปหาคู่
ไม่ใช่กำแพงที่แข็งแกร่งเท่าสิ่งที่เธอไม่มีใจกับเราตั้งแต่ต้นหรือเปล่า
ถึงได้ตั้งกาดสูงขนาดนี้ ชอบเขารักเขาให้เท่าที่มีรู้สึกดีเท่าที่ได้นะคะ
ถ้ามีใจเหมือนกันก็ดีไปแต่ถ้าไม่เห็นคุณค่าของเราก็ไม่เป็นไรค่ะ
เรายังเห็นคุณค่าของตัวเราเองไม่ว่าเธอจะเลือกหรือไม่เลือก
คุณค่าของเราไม่ได้น้อยลงนะคะให้กำลังใจน้องจะเจอกันในแอปหาคู่
แอปใดก็ตามถ้าตั้งใจจะรักกันจริงมันก็จะต้องมีสิ่งที่ทำให้เราวัดใจ
ดูใจและเลือกกันในที่สุด แต่ถ้าน้องเขาไม่ได้จริงจังตั้งแต่ต้น
จะเจอที่ไหนดูใจกันนานแค่ไหนไม่จริงจังคือไม่จริงจัง
ไม่รักก็คือไม่รัก รักเขาน้องไม่ผิด เขาไม่รักเรา เขาก็ไม่ผิดเช่นเดียวกันนะคะ
ขอบคุณกับคำถามของน้องด้วยเผื่อว่าใครก็ตามทีที่มักจะตั้งคำถามว่า
รักในโลกออนไลน์มีจริงไหม คำถามของน้องน่าจะได้คำตอบที่พอจะยืนยันเรื่องนี้ได้
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเจอกันไหนเจอกันในออนไลน์ก็มีสิทธิ์รักจริง
เจอกันในชีวิตจริงก็มีสิทธิ์จะไม่รักจริงได้เช่นเดียวกัน
มันอยู่ที่ว่าคนสองคนตั้งใจจะเรียนรู้ซึ่งกันและกันหรือเปล่านะคะ
แล้วเจอกันในสัปดาห์ต่อไปวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ How to รักรักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ ดี เจ